โดยเฉพาะสิ่งไม่ดีเราก็ต้องขับไล่ออกไปนะ

ไปดูพิธีกรรมของชาวตรังเขาหน่อยคุณผู้ชม
เขามีการขับไล่สิ่งไม่ดีออกไป
เขาทำกันยังไงพิธีการเป็นแบบไหนไปดูค่ะ
ที่วัดว่า
จันทร์ จากไว้นะเดี๋ยว อี
เป็นบรรยากาศนะคะเนี่ยค่ะโอ้โหงานใหญ่เหมือนกันนะ
ที่ศาลศาลเจ้าเป่ากงตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรังค่ะ ตรังนะ
จัดพิธีสะดอกเคราะห์ด้วยการอาบน้ำมนต์ยกถัง
งานนี้จะมีนายปิยพัฒน์สุสิริหรืออาจารย์เนรดอย
รวมถึงบรรดาเกจิอาจารย์จากภาคใต้หลายคนมาร่วมทำพิธีนะคะ
พิธีนี้เรียกว่าการอาบน้ำมนธรณีสารแบบโบราณฉบับภาคใต้ค่ะ
คือแต่ละคนจะมีน้ำมนต์นะอยู่ในถังที่หนึ่งถังค่ะ
และในถังนี่นะก็จะผสมไปด้วยว่านสมุนไพรอย่างเช่น
ใบเล็บครุฑลูกมะกรูดดอกไม้หลากสีรวมถึงน้ำตาเทียนด้วย
แล้วหลังจากที่พิธีสวดมนต์สะดอกเคราะห์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
จากนั้นจะต้องไปร่วมพิธีลอดซุ้มธรณีศาล
ลักษณะหรือความหมายก็คือเป็นการเดินลอดซุ้มให้เหมือนกับว่าเราได้เกิดใหม่
เป็นคนใหม่ที่ดีกว่าคนเดิม
เดินลอดทงขาวเนี่ยนะคะแล้วต่อจากการเดินลอดซุ้มธรณีนี่แหละค่ะก็จะเป็นพิธีของการอาบน้ำมนต์แล้ว
แล้วทำไมประชาชนต้องมาอาบน้ำมนต์ที่นี่ไปฟังจากอาจารย์เนรดอยกันเลยดีกว่าค่ะ
เป็นการชำระล้างสิ่งไม่ดีสิ่งอัปมงคลในชีวิตนะครับ
คุณไสยลมเพลมพัดโดนกระทำย่ำยี ก็เลยได้ทำพิธีนี้ขึ้นมานะครับ
โอ้โหคุณชนะน่าไปเนอะ ไปทำอะไรครับ
ก็ไปรดน้ำมนต์นี่ไงคะ ไปอาบน้ำมนต์เห็นว่าผมเป็นคนชอบ
ชอบอาบน้ำ โอ้ยก็เป็นคนรักสะอาด
มีคนอาบให้ด้วยเนี่ย ดีจังเลยมีคนถูหลังให้ไหม

แต่ปกติคุณก็มีที่อาบอยู่ไม่ใช่เหรอก็คงจะเป็นที่บ้าน

เอาอย่างนี้ละกันถ้าใครสนใจพิธีแบบนี้นะ
ก็ลองดูถ้ามีโอกาสนะคะเพราะว่าการอาบน้ำมนธรณีสารแบบฉบับของชาวภาคใต้เนี่ย
เขาก็จะอาบกันเป็นหมู่คณะแบบนี้ค่ะและแต่ละคนก็จะได้รับน้ำมนต์ประจำตัวคนละหนึ่งถัง
อาจารย์เกจิทั้งเจ็ดคนก็จะตักน้ำมนต์ของแต่ละคนเนี่ยรดให้ทีละคนทีละคนนะคะ
คือพอตักเสร็จแล้วเนี่ยมันอาจจะมีส่วนที่เหลืออยู่บ้างทำไงอะก็เอาส่วนที่เหลือนั่นแหละยกขึ้นมารดให้หมดให้เกลี้ยงไม่ให้เหลือสักหยด
นี่เขาเรียกว่ายกถังนี่ไง ใช่ยกแบบนี้เลยนะคะเพราะเขาเชื่อว่ามันจะเป็นการชำระล้างสิ่งไม่ดี
สะดอกเคราะห์สิ่งที่มันแย่ออกไปแล้วชีวิตจะดีขึ้นตามลำดับนะคะแล้วน้ำมนต์ที่นี่นะจะไม่เหมือนกับที่อื่น
เพราะว่าจะใช้ดอกไม้ใบไม้ว่านยาหรือว่าพวกลูกมะกรูดเนี่ยมาผสมด้วย เนี่ยค่ะหอมเนาะก็จะมีความหอมด้วยได้ความเป็นสมุนไพรด้วยนะคะ โอ้นี่
ก็จะเชื่อว่าน้ำสมุนไพรที่ปรุงมาแบบนี้ก็จะช่วยเป็นสิ่งที่ขับไล่สิ่งที่ไม่ดีไปแล้วก็เสริมเมตตามหานิยมด้วยค่ะ
เอาล่ะ อาบให้เป็นมงคล ค่ะ แต่ถ้าคุณชนะอาบคุณก็คือหายไปเลยนะคะ ถูกต้องค่ะ สิ่งไม่ดีก็ไป